เหตุที่วัยรุ่นใช้เหล็กขูดชาร์ฟ
แทงวัยรุ่นอีกคนจนเสียชีวิตคุณสิบเจ็ดแผล
ท้ายที่สุดตำรวจรู้ว่าคนก่อเหตุมีสี่คน
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

เผยเห็นช่วงของการทะเลาะวิวาดกันแบบนี้นะครับ
ตำรวจตามควบคุมตัวได้ทั้งหมดแล้วสี่คนนะ

ที่คุมอีกสองได้เป็นคนสำคัญด้วย

ก็คือนายธนากรกล่ำเจริญหรือว่าเครปอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ส่วนอีกคนคือนายนัทธวุฒิหรือว่าคิมอายุสิบแปดปีนะครับ
นายเคฟและนายคิมก็ถูกควบคุมตัวเอาไว้
ตำรวจสอบปากคำเข้มเลยนะครับ
ขณะที่นายเครปตอนแรกปฏิเสธนะ
เขาบอกเขาไม่ได้ใช้เหล็กขูดชาร์ฟแทง
เขาอ้างว่าใช้แค่หมัดกับก้อนหิน
แล้วก็ที่ทำไปเนี่ยเพราะบันดาลโทสะนะฮะ

แต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่มองเขามองหน้าเราใช่ไหม?
ใช่ไม่ใช่ครับอันนั้นเนี่ยคือมาเคลียร์จบไปแล้ว

แล้วก็ตอนเลิกงานเนี่ยพวกเพื่อนแก่กลุ่มเพื่อนแกคว่างใส่ผม

กลุ่มเดียวกันแล้วทำไมเราถึงเจาะจงไปทำร้ายเกม
เออเกมนี่ ตั้งแต่ไอ้ทำร้ายนี่คือมันเจาะจงไง
อืมทำไมหนูถึงไม่ทำเจาะจงทำร้ายเขา

อยากจะขอโทษเขาไหมครับ อยากขอโทษเขาไหม

ตอนแรกนะเขายังไม่ยอมรับนะว่าแทง

แล้วท้ายที่สุดค่ะก็ยอมรับว่าได้ใช้เหล็กขูดชาร์ปเนี่ยแทง
ถามว่ามันมีประเด็นอะไรอะเพราะว่าตอนแรกนำเสนอข่าวไปข่าวนี้มันอะไรนะคุณ

แต่ ล่าสุดค่ะทางในเครปเนี่ยเขาบอกนะว่าฝั่งเพื่อนผู้ตายเอาก้อนหินมาปาใส่หลังจากเสร็จงานรำวงแล้ว

ก็เลยตามไปมีชกต่อยด้วยแล้วก็เอาเหล็ก ขูดชาร์ปแทงอะนะคะ ครับ
นอกจากในเครปแล้วในคิมในคิมเนี่ยเขาปฏิเสธเขาบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่า
ผมแค่ชกเพื่อนของฝั่งผู้ตายเท่านั้นถ้าเกิดแบบนี้มันก็จะสอดคล้องกับที่เครป
บอกว่าเครปเขายอมรับแล้วว่าแทงนะคะตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดที่เกิดเหตุค่ะ
เครปโดนตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนในคิมก็ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงที่มาเจอกับเครป
ว่าผู้ชายคนนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือให้หลบหนีหรือเปล่า
ถ้าเกิดเกี่ยวข้องแน่นอนโดนดำเนินคดีแน่

เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้ามิถุนายน

คนตายอายุสิบเจ็ดเองถูกแทงไปถึงสิบเจ็ดแผลนะฮะ